มีครอบครัวของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีออกมาทวงถามความคืบหน้าของคดีนะครับ
หลังจากที่เด็กหญิงคนนี้อาจจะถูกกลุ่มเพื่อนผู้ชายล่วงละเมิดทางเพศ
ขณะที่ไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดนะครับ

ผู้ปกครองพาเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน

หลังเช้าตรู่ของวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
เพื่อนบ้านมาพบเด็กหญิงนอนหลับไม่ได้สติอยู่ริมถนนใกล้บ้าน
ในสภาพเสื้อผ้าเปลือเปื้อนกางเกงขาดวิ่น
จึงรีบแจ้งให้ผู้ปกครองเด็กหญิงทราบ
เมื่อรับตัวไปก็ยิ่งพบความผิดปกติ
ชุดชั้นในของเด็กหญิงถูกปลดฉีกขาด
จึงพากันขึ้นโรงพักแจ้งความเพราะสงสัยว่า
ถูกเพื่อนชายล่วงละเมิดทางเพศ

เด็กหญิงวัย สิบสี่ เล่าย้อนเหตุการณ์คืนวันเกิดเหตุ

ชักชวนให้ออกไปงานเลี้ยงวันเกิดของรุ่นพี่

แต่ยอมติดตามไปเพราะเชื่อคำพูดที่ว่า

มีแค่กลุ่มวัยรุ่นชาย แปดถึงเก้า คน
จับกลุ่มดื่มสุราเลี้ยงฉลองวันเกิด
อยู่ที่สาราอเนกประสงค์ในหมู่บ้าน
พื้นที่หมู่สองบ้านท่าเสาอำเภอวังจันทร์
เมื่อนั่งดื่มสักพักและลุกไปเข้าห้องน้ำ

กับเพื่อนผู้ชายของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ก็เดินตามหลังมาจากวงเล่าก่อนจะปรีเข้ามาลวนลาม
เธอจึงต่อว่าและรีบเดินกลับมาที่งานเลี้ยง
จากนั้นดื่มต่ออีก สามถึงสี่ แก้วก็รู้สึกมึนและหลับไป
มารู้สึกตัวอีกครั้งตอนบ่ายของวันรุ่งขึ้น
ก็ตื่นมาเข้าห้องน้ำมันมีแสบอวัยวะเพศแล้วก็มีเลือดออก
ตอนที่ไปโรงพักเขาถามว่าใครมีใครมาส่งใครมาส่งหนู
ก็ไม่มีใครพูดไม่มีใครบอก

อีกคนก็บอกไม่รู้อีกคนก็บอกว่า

ส่วนวัยรุ่นชายอายุ สิบห้า ปีเจ้าของวันเกิด
บอกว่าไม่รู้จักกับเด็กหญิงคนนี้

พามาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดช่วงดึก
และเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพื่อนหญิงของใครสักคน
กรณีที่ฝ่ายหญิงอ้างว่าถูกเพื่อนชายสองคนลวนลาม

ราวตีสามทุกคนแยกย้ายกันกลับไป
ก็ไม่รู้เรื่องว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น

แจ้งว่ามีการรุมข่มขืนในคืนนั้น

มากินแล้วผู้หญิงมันก็เวียนเข้าห้องน้ำ
แล้วก็มีเขาก็เดินตามกันไป
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเดินตามมาทำอะไร

แล้วพอหลังจากนั้นเป็นไงต่อ ประมาณตีสามเขา

แล้วใครเป็นคนไปส่งน้องผู้หญิง

หลังจากแยกย้ายผมก็เข้าบ้านแล้ว
เพราะผมออกจากที่นั่นคนสุดท้าย

จะเอาเรื่องกลุ่มผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
แต่ผ่านมา สิบสี่ วัน เรื่องยังเงียบ

เป็นลูกหลานผู้มีอิทธิพลในพื้นที่

ไม่พบร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ซึ่งในวันอาทิตย์นี้ตำรวจจะเรียกผู้เสียหาย
และกลุ่มวัยรุ่นมาสอบสวนอีกครั้ง
พร้อมยืนยันจะดำเนินการไปตามหลักฐาน
ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน